ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ก็ยังจัดตั้งกันไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทินหนึ่งในแกนนำพรรคพลังประชารัฐต้องออกมาชี้แจงยืนยันนะครับว่า
ไม่เคยมีความคิดจะหอบสอสอสามสิบคนย้ายไปอยู่พักอื่น
หลังจากที่อาจจะต้องพลาดหวังตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ก็จะมีการนัดประชุมรัฐสภา
ในการในวาระสำคัญอย่างที่เราทราบอยู่
ก็คือการเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับ
นับหนึ่งการปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร

และนับหนึ่งเข้าสู่กระบวนการโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทย

คั่วฝั่งพักพลังประชารัฐและยี่สิบพักร่วม
แน่นอนว่าผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่ผิดไปจากนี้
ส่วนพักเพื่อไทยและเจ็ดพักร่วมที่ลงศัตยาบัน

ใครจะเข้าชิงในตำแหน่งสำคัญนี้
ระหว่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นายชัชชาติสิทธิพันธ์จากภักดิ์เพื่อไทย

หัวหน้าพักอนาคตใหม่

ในช่วงเช้าจะมีการประชุมสภา
เพื่อให้สอสอใหม่ได้ปฏิญาณตน

เพื่อพิจารณาวาระการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แน่นอนว่าไม่ว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะเป็นใคร

นายกและคอรมอเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณ
จากนั้นจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้

ขอสชและคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน
พ้นจากตำแหน่งทันที
ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ดูเหมือนว่าสมการจะยังไม่ลงตัว

เกิดจากปัญหาภายในของพักพลังประชารัฐ
ส่วนพักที่ตอบรับเข้าร่วมรัฐนาวาล่าสุด
คือพักชาติไทยพัฒนาและพักภูมิใจไทย
ที่นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักบอกว่า
พรรคภูมิใจไทยลงตัวแล้วพร้อมร่วมรัฐบาล

เป็นเรื่องของภักดิ์พลังประชารัฐไปดำเนินการ

กลุ่มสามมิตรไม่ได้เป็นปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล
หลังมีกระแสข่าวตีรวนการจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนจะได้โคต้ากระทรวงเกษตรหรือไม่
เป็นดุลพินิษฐ์ของกรรมการบริหารพัก
พร้อมบอกด้วยว่าถูกปล่อยข่าวทำเสียหาย

ยังคงทำงานกับพักพลังประชารัฐตลอดไป
ผมทำการเมืองมาปัญหาน้อยที่สุด
ความมีศักดิ์ศรีของคนเราในการทำการเมือง

และสิ่งที่ผ่านมาในอดีต

ประสานกันอย่างไรเราก็ไม่ได้คิดที่จะ
หนีหายไปจากพลังประชารัฐ

ส่วนที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
กรวดน้ำคว่ำขันไม่ขอร่วมงานอีก
นายสมศักดิ์บอกว่าเหมือนภาษิตองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวาน
และวันนี้องุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานอย่างที่ผมว่า
แล้วสิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐ

ผมคิดว่าท่านเป็นถึงคุณหญิง
จะมาพูดคำอะไรที่ดูแล้ว
ไม่น่าที่จะเป็นคำพูดของท่าน
แต่ผมก็ได้ยินคนในพักของท่าน

ถึงท่านเหมือนที่ท่านพูดถึงผมเหมือนกัน
ส่วนอีช่อคนไม่มีวินัย
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมโซเชียล
และเป็นคำที่ชาวราชบุรีไม่สบายใจ
ถึงขั้นขออย่าเหมารวม
แฮชแท็กอีช่อและปรินาค้าอาวุธ
เทรนด์ยอดนิยมในทวิตเตอร์ต่อเนื่องถึงสองวัน

สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
เข้าแจ้งความต่อตำรวจกองบังคับการ

เกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยี

กับการโจมตีตัวเองและครอบครัว

และยืนยันไม่ได้ค้าอาวุธ